ส่วนเมื่อวานนะครับเกมในบ้านเราก็สนุกสำหรับบอลถ้วยนะครับ
สำหรับการแข่งขันในรอบรองฟุตบอลโตต้าลีกครับ

คู่ที่เตะที่บุรจินดาครับเพียงแค่สิบสองนาที บี จี นะครับออก
หนึ่งศูนย์จากการโหม่งของสุรชาติสารีพิมพ์นะครับ
เกมนี้มิรวรรณรายวัชก็เดินทางไปชมเกมด้วยครับกุนซือทีมชาติไทย
จากนั้น บุรีรัมย์ครับได้จุดโทษจากจังหวะที่แตะหลบไปแล้วของออสวาโดฟิลโยครับ
นาทีสิบเจ็ดนะครับไปถูกกรพัฒนาเรจานประตูของบีจีทอมฟาว
ครึ่งหลังครับนาทีแปดสิบสี่เกมเนี่ยก็ทำท่าว่าน่าจะออกเสมอต่อเวลาได้
แต่บีจีมาได้ประตูชัยครับจากกวินบาล่า
ก่อนอันนี้ก็เล่นเกมรับมาตลอดนะครับ บี จี อดทนมาสมควรครับ
ชนะไปได้ สองหนึ่ง ครับ บี จี พลิกล็อกเลยครับ
ก็เข้ารอบชิงชนะเลิศลีกครับได้เป็นครั้งแรกของสโมสรส่วนบุรีรัมย์นั้นพลาดโอกาสในการคว้า สามแชมป์ในปีนี้
แต่ว่ายังเหลือเอฟเอคัพที่เข้าถึงรอบรองอีกหนึ่งรายการแล้วก็ไทยลีกขออีกสามแต้มก็จะคว้าแชมป์แล้วครับ
สถานการณ์ในลีกของ บี จี นั้นยังไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอย่างน้อยครับ เข้าถึงรอบชิงบอลถ้วยแล้ว
ในเวลาปกตินะครับโดยเชียงรายได้ประตูจากชัยวัฒน์บูราณจังหวะนี้นะครับ
เติมขึ้นมายิง นาทีสิบเอ็ดครับ ก่อนที่นครราชสีมานั้นจะได้จุดโทษ
นาทีเจ็ดสิบสองครับเลโรอัสซัมเซา ถูกทำฟาว
แล้วก็ลุกขึ้นมายิงเองไม่พลาดครับ เสมอ หนึ่งหนึ่ง ใน เก้าสิบ นาที
ต่อเวลาทำอะไรกันไม่ได้ต้องดวนจุดโทษ แล้วก็ปรากฏว่า
ช่วงจุดโทษเนี่ยแหละครับชัดชัยบุตรพรมครับ
กลายเป็นฮีโร่ของเชียงรายด้วยการเซฟสองจุดโทษและนครราชสีมา
นั้นยิงไปชนคาน หนึ่งคนด้วยนะครับ สตาร์ทยิงนำก่อนนะครับ
ทางโคราชแต่สุดท้ายเชียงรายแน่นอนกว่าครับ
เชียงรายยิงเข้าสามจากสี่คนครับชนะไปสามต่อหนึ่งสกอร์รวมสี่สองครับ
เชียงรายเข้าชิงลีกครับเป็นปีที่สองติดต่อกันครับ